คนที่ขับรถขวางรถกู้ภัยรถพยาบาล

รถพยาบาลคันนี้ที่สมุทรประการกำลังจะไปรับผู้ป่วยวิกฤตที่บ้านของเขาไปส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายไปปาดให้รถกู้ภัยจอดแล้วขอดูว่ามีผู้ป่วยจริงหรือเปล่า สุดท้ายรถผู้ป่วยไปรับคนไข้ไม่ทันเขาเสียชีวิต ค่ะ
แล้วผู้ชายที่ขับรถขวางถูกตำรวจตามไปจับกลุ่มถึงบ้าน

ไม่รู้รถจอดยางแตกแต่ว่าเปิดท้ายมาไม่มีผู้โดยสารเออแล้วมาเปิดวอหวอหวอไล่ตูดทำไม ผมขอก่อนนะคนไข้เขารอครับผม ใช่คนไข้เขาจะตายแล้วครับไปถ้าจะไปด้วยก็ตามไป ครับ จะตายเลยใช่ไหม เออไม่ใช่หรอกเห็นมาหลายเคสแล้ว เข้าใจไหมพี่พี่เข้าใจไหม ครับครับ อ่าครับ พี่ไปดูด้วยกันดีกว่าค่ะจะได้ไปดูด้วย เออ เห็นไหมฮะ สุดท้ายเนี่ยต้องให้รถพยาบาลจอดเคลียร์แล้วเสียเวลาเคลียร์กับคนนี้นานข โอ้โห
นาดไหนเนี่ย คือไม่เชื่อว่าจะมีผู้ป่วยจริงคือเขากำลังจะไปรับไง
จะบอกเลยนะคะว่าในรถพยาบาลรถกู้ภัยแม้ว่ามีกู้มีผู้ป่วยหรือไม่มีผู้ป่วย
เขาสามารถเปิดไซเรนแล้วก็เปิดแสงวับได้เพราะเขาได้รับอนุญาตแล้ว
ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ทำงานนะเขาอาจจะไปรับผู้ป่วย
ได้อย่างเคสนี้คือไปรับผู้ป่วยไงในรถไม่มีผู้ป่วยจริง

นั่นแหละฮะสุดท้ายนะทั้งพยาบาลทั้งรถกู้ภัย
ต้องจอดเสียเวลาอธิบายให้กับผู้ชายคนนี้นานสองนาน
คุณรู้ไหมเขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไร

ว่าใจว่าอยู่ว่าเมื่อกี้เหมือนเปรี้ย
เมาครับนะฮะสุดท้ายรถพยาบาลไปรับผู้ป่วยวิกฤต
ที่อายุสี่สิบหกปีกำลังรออยู่เนี่ยช้า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงสุดท้ายต้องปั๊มหัวใจ

จนกระทั่งรถพยาบาลไปถึงโรงพยาบาล
รับผู้ป่วยสายเกินไปผู้ชายคนนี้ที่เป็นผู้ป่วย

คุณรับผิดชอบได้ไหม คุณเอาชีวิตเขาคืนกลับมาได้ไหม เนี่ย
ที่คุณทำเนี่ยคุณไปบอกว่ารถกู้ภัย
เขาไม่มีผู้ป่วยไปขับจี้ตูดขอทางอะไรแบบนี้
แล้วดูดิคนที่เขารอให้ช่วยเนี่ยเขาเสียชีวิต
นะฮะกับคำถามที่คุณบอกว่าเฮ้ยเคยเห็นมาหลายเคสแล้ว

คือคืออย่างนี้คนที่เขาคิดแบบนี้มันจะมีคนอยู่จำพวกหนึ่ง
คือประเภทที่ว่าหมั่นไส้พวกเปิดไฟวับวาบ
พวกเปิดไซเลนแล้วถามว่าเฮ้ย

เปิดขอทางเฉยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไง
ในกรณีนี้อาจจะอาจจะคิดแบบนี้ไง
ครับและสุดท้ายไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วยังไม่หมดเท่านี้พฤติกรรมของผู้ชาย
เมาที่ขับรถเก๋งสีขาวคันนั้นนะไม่เลิกหัวร้อน
โทรไปร้องเรียนกับศูนย์การแพทย์ฉุกเฉิน
อ้างว่ารถพยาบาลไม่มีเหตุฉุกเฉินแต่เปิดไฟขอทางทำไม

ไปจี้ตูดเขาทำไมนะฮะทำให้เจ้าหน้าที่กู้ชีพเหลืออด
สุดท้ายแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้
หลังจากแจ้งความเสร็จตำรวจไม่รอช้าบุกไปถึงบ้านผู้ชายคนนี้เลยครับ
ทราบชื่อคือนายสำริทอายุสามสิบแปดปี
คุณผู้ชมครับทันทีที่นายสำริทเจอหน้าตำรวจครับ
นี่ฮะ หน้าซีดเลยครับ มาแล้ว
แม่ของนายสำริทต้องออกมาวอนอย่าจับลูกฉันเลย
ฉันไม่มีเงินประกันตัวอ้าวนั่งหน้าจ่อยเลยครับ
ตำรวจต้องทำตามกฎหมายนำตัวนายสำริดกลับไปยังโรงพัก
ไปตรวจปริมาณแอลกอฮอลในเลือดสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
นั่นแหละ นะฮะยอมรับผิดและกล่าวขอโทษในที่สุด
แค่นี้เหรอ ก็เขาจะขอทางคุณไงนะฮะเขาบอกว่าเขาเห็นไฟ
ไปฟังเสียงคุณสำริดครับ
ผมผมยอมรับผิดหมดแล้วไง ผมขอโทษที่บ้านผมหน้าบ้านผมผมขอโทษหมดแล้วผม
ผมขอโทษทุกคนเลยผมขอโทษหมดแล้ว
ตอนนั้นเราเรากลับบ้านใช่ไหม ใช่.

เขาเปิดไซเรนไล่เราหรือว่ายังไง
เขาเปิดไซเลนแต่เขาไม่ได้เปิดวอร์ครับ
เปิดไซเรนเราก็เลยไม่ได้ยิน ครับเขาเปิดไฟอย่างเดียวเขาไม่ได้เปิดเสียงใช่ เราไม่ได้ยินใช่ไหม

เราบอกให้เขาจอดไหมเหรอ อืมผม
อ่า
เอาเป็นว่าเมาเพราะในคลิปเราได้ยินเสียงโว่วี่วอวี่วอเห็นไหม
ยินชัดเจนแต่เขาไม่ได้ยินเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยิน

สุดท้ายโดนข้อหาเมาแล้วขับขับรถกิดขวางเส้นทางของรถพยาบาล นะฮะ
แล้วก็กำลังรวบรวมหลักฐานว่าจะเข้าข่ายการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายด้วยหรือไม่

แล้วครอบครัวของผู้ป่วยที่เสียชีวิตกำลังเตรียมเอาผิดกับนายสำริดด้วย
เพราะขัดขวางทำให้รถพยาบาลไปรับผู้ป่วยไม่ทัน
และทำให้คนในครอบครัวเขาเสียชีวิต

ที่ทำให้รถพยาบาลไปรับผู้ป่วยไม่ทันนะคะ
สิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้

ถ้าขับแล้วไม่หลบโอเคล่ะปรับ๕๐๐
แต่ถ้ากรณีนี้นะฮะผมจะอ่านให้ฟัง
ผู้ที่ขับรถกีดขวางรถพยาบาล
ก็อาจจะถูกตั้งข้อหานักตามมาอีกด้วย

เป็นเหตุโดยตรงที่ทำให้ผู้ป่วย

โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
หรือกระทำโดยเจตนาเป็นเหตุผลให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้ขับรถ

อันนี้เป็นประโยชน์มากเลยนะคะท่านดูไว้เป็นตัวอย่างนะ
และที่สำคัญกรณีนี้เกิดจากสาเหตุเมา
เมาแล้วไม่ได้สติเห็นไหมคะสติมาปัญญาเกิด
สติเตลิศก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ค่ะ ครับ